มาดูประเด็นนี้กันหน่อยค่ะมีคนร้ายนะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพระสงฆ์
ทำไมจะต้องตกเป็นเหยื่อคนแบบนี้ทุกทีเลยนะคะ
เป็นโจรใจบาปค่ะใช้อุบายมาขอความช่วยเหลือจากพระนักเทศกลางดึกด้วยนะคุณผู้ชม
แล้วสบโอกาสจับมัดมือมัดเท้าด้วยเชือกฟางขังตู้เสื้อผ้าเลยค่ะ
มารู้ตัวก็ตอนรุ่งเช้าค่ะที่ต้องตะโกนให้เนรมาช่วย
ตำรวจสพเมืองหนองคายเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุในกุฏิวัดโชคอำนวยพร
ที่ตำบลค่ายบกหวานในอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะก็
เจอกับพระวีรศักดิ์ธรรมธินโนพระลูกวัดโชคอำนวยพร
ซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยแหละค่ะรอให้การกับตำรวจ

วีรศักดิ์เล่าให้ฟังว่าคืนวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม

อยู่มีผู้ชายรูปร่างสูงประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
ผิวดำแดงมาถึงก็มาตะโกนเรียกพระวีรศักดิ์เลย
บอกขอความช่วยเหลือหน่อยพระ มีความจำเป็นต้องใช้เงินหนึ่งพันบาท
ก็เลยนำพระเครื่องพระปิดตาองค์หนึ่ง
มาขอให้พระวีรศักดิ์ช่วยรับจำนำให้หน่อยค่ะ
พระวีรศักดิ์ก็เปิดประตูเนี่ยมาขอขอให้ช่วยใช่ไหม

พอพระวิรสักเปิดประตูกุฏิออกมาคุยด้วย
ยังไม่ทันจะได้ตอบเลยนะคะว่าได้สิโยมหรือว่าไม่ได้
ผู้ชายคนนี้ก็ชวนคุยแล้วก็ขอให้ช่วยไปเรื่อยเปื่อย
พอพระวีรศักดิ์ยื่นมือไปรับพระเครื่องนั้นมา

ไม่รู้เลยอะไม่รู้เลยจริงจนกระทั่งเกือบรุ่งเช้า
มารู้สึกตัวอีกทีนึงคือมือก็ถูกมัดด้วยเชือกฟาง
เท้าก็ถูกมัดด้วยเชือกฟางแล้วรอบตัวมืดไปหมด
ถูกยัดอยู่ในตู้เสื้อผ้า
ต้องตะโกนเรียกเนรมาให้ช่วยอะค่ะ
พอตรวจสอบดูปรากฏว่าคนร้ายขโมยเงินสดไปหนึ่งหมื่นหกพันบาท
เลสข้อมือห้าสิบสตางค์แล้วก็โทรศัพท์มือถือด้วย

จังใดจังใดผมก็เลยเว้านำว่า

รู้สึกตัวอีกผมอยู่ในตู้ ผมอยู่ในตู้ มื้อเช้าผมฮ้องเณรตั้งแต่มื้อเช้านี่
ทีนี้เนรที่ไปช่วยเหลือพระวิรสักก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
รุ่งเช้าเนี่ยไปตีกลองที่สาลาในวัด
กำลังเดินกลับไปที่กุฏิได้ยินเสียงพระวีรศักดิ์ตะโกนบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
ก็แปลกก็เลยเดินไปดูเห็นประตูกุฏิไม่ได้ล็อกค่ะ
ก็เปิดประตูเดินเข้าไปได้ยินเสียงทุบตู้เสื้อผ้า
ปรากฏว่าตรงตู้เสื้อผ้ามีเชือกฟางมัดอยู่อีกท่อหนึ่งอะคุณ

เนรก็เลยต้องไปเอามีดมาตัดเชือกฟาง
แล้วก็ไขกุญแจเปิดตู้ให้พระวีรศักดิ์ออกมาด้วยความทุลักทุเลค่ะ

รวมถึงกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียงมาหมดแล้วนะคะ
เร่งติดตามสืบหาคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
ไม่รู้เป็นการมอมยาหรือว่าป้ายยาหรือเปล่า
เพราะว่าคุยอยู่ก็แบบไม่รู้สึกตัวเลย
รู้สึกตัวอีกทีนึงคือเข้าตู้ไปเรียบร้อยแล้วถูกมัดมือมัดเท้า